ร่วมให้กำลังใจน้องทั้งสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ใน
หลวงจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงให้กำลังใจครอบครัว
น้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่ายที่กำลังระดมช่วยเหลือ

รวมไปถึงส่งมาทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวคุณด้วยค่ะ
เอาล่ะในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดนะครับ

ถูกต้องค่ะก็มีการส่งกำลังใจส่งต่อมามากมายนะคะ
อย่างที่บอกไปว่ากำลังใจของคนไทยน้ำใจของคนไทยเนี่ย
มันล้นมันหลั่งไหลมามากมายเลยจริง

ไปกันที่ที่แรกเลยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางจุธามาศรอดภัยค่ะ
พอโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลพร้อมคณะครู
นำเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
พร้อมใจกันพับนกกระดาษค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของความรักความหวัง
เรียงร้อยเป็นเลขสิบสามล้อมรอบด้วยรูปหัวใจค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานส่งแรงใจไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อที่จะให้กำลังใจเด็กทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่และโค้ชรวม สิบสาม ชีวิตนะคะ
รวมไปถึงส่งกำลังใจไปให้กับญาติพี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ด้วย
ให้ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ทุกคนก็ทำด้วยหัวใจและทำด้วยความตั้งใจนะคะ
ไปดูที่จังหวัดสกลนครกันหน่อยค่ะ
ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
พระครูศรีเจติยาพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ออกมาเตือนสติพุทธศาสนิกชน
บอกว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มาใช้
ให้เชื่อในเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผล
มาทำความดีสร้างบุญกุศลให้เกิดแก่ตัวเอง
แล้วก็แบ่งปันบุญกุศลเหล่านั้นไปหาคนที่รัก
รวมทั้งน้องนักฟุตบอล
หมูป่ารวมทั้งโค้ดที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายกันด้วย
แล้วก็อยากจะให้อธิษฐานจิตส่งกำลังใจไปถึงเจ้าหน้าที่
ให้สามารถช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะทางคณะสงฆ์วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ก็ร่วมกับพุทธศาสนิกชนนับพันคนเลย
จัดกิจกรรมสวดมนต์หมู่ขึ้นนะคะ
โดยพิธีสวดมนต์หมู่นั้นก็จัดให้มีในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาของทุกวัน

โดยมีประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนุ่งขาวห่มขาว
มาร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา
สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ภาพจากมุมสูงนี้เห็นชัดเลยนะครับ

กับเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเจษดาแสงจันทร์ครับ
พร้อมกับลูกเสือและผู้บำเพ็ญประโยชน์โรงเรียนวัดมหาวนาราม

แล้วก็พร้อมกับลงภาพนิ่งประกอบภาพรวมทั้งหมด ยี่สิบหก ภาพ
เป็นภาพที่น้องนักเรียนเป็นผู้วาดขึ้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนวัดมหาวนาราม

ก็พบว่าผู้ที่โพสต์ข้อความนี้ก็เป็นคุณครู
เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาศิลปะของโรงเรียนที่นั่นนั่นเอง

คุณครูเขาก็บอกว่าชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะในวันนั้นเนี่ย
ก็ได้ให้หัวข้อกับนักเรียนให้วาดภาพตามอิสระเลย

เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่นักเรียนแล้วก็โค้ช

ติดอยู่ในถ้ำทั้งสิบสามชีวิต
คนติดไม่ท้อคนรอไม่ยอมแพ้
เราสู้ไม่ท้อถอยค่ะอย่ายอมแพ้
แบบนี้ในหลายแบบหลายเวอร์ชันนะครับออกมา
ก็เห็นว่าเด็กส่วนหนึ่งเขาวาดภาพออกมาแบบนี้

ก็เคยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่น

บางคนก็อยากจะส่งเงินให้ไปช่วยเหลือ
แต่สิ่งที่ทำได้เร็วที่สุด
คือการวาดภาพส่งกำลังใจไปก่อน
เป็นความรู้สึกที่อยากจะออกมาของเด็กในช่วงนี้นะครับ
เป็นการส่งความรู้สึกลงไปในภาพ

นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
เห็นไหมเด็กเขายังแบบอยากที่จะมีส่วนร่วมในการให้กำลังใจ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีเงินทุนไม่มีสิ่งของ
หรือว่าไม่มีสิ่งต่างที่จะสามารถหยิบยื่นน้ำใจเข้าไปได้
แต่ว่าสิ่งที่สะท้อนออกมามันคือความรู้สึกจากภายในจิตใจ

ค่ะไปต่อกันที่โรงเรียนเทศบาลวัดหัวยาง
อำเภอเมืองชัยนาศจังหวัดชายนาฏกันนะคะ
นักเรียนชั้นปหนึ่งถึงปหกกว่าหนึ่งร้อยคนเลยค่ะ
ร่วมส่งกำลังใจโดยการนั่งล้อมวงเป็นวงกลมเหมือนกับลูกฟุตบอลแบบนี้นะคะ
ส่วนตรงกลางมีการตีกลองยาวเป็นจังหวะฮึกเหิมเลย
ส่งเสียงหมูป่าสู้หมูป่าสู้
ดังสนั่นไปทั่วทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีการต่อตัวโดยใช้กลองยาวจำนวนสามชั้นนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ปล่อยป้ายไวนิลที่มีข้อความว่า

นี่ค่ะรักด้วยนะเป็นกิจกรรมที่น้องเนี่ยตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ
ด้านผอโรงเรียนเทศบาลวัดหัวยางค่ะนายสมชายพึ่งน้อย
ก็บอกว่าทางโรงเรียนนะคะอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
ให้ปลอดภัยสู้และเผชิญกับอุปสรรคต่างให้ผ่านพ้นไปเร็ววันเร็วคืน
ตัดสินใจใช้กลองยาวที่เด็กในโรงเรียนถนัด
รวมไปถึงกลองยาวก็เป็นการแสดงออกถึงความเป็นไทย
สืบสารกันมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วย
หวังว่าการตีกลองในครั้งนี้จะส่งเสียงดังกังวานไปถึงเด็กทั้งสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำหลวง
ให้กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
แต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีวิธีในการแสดงออก
ในการส่งกำลังใจต่างกันไปนะคะ
คือข่าวนี้มันเป็นข่าวที่น้องนักเรียนรู้สึกด้วย

อยู่ในวัยใกล้กันด้วยบางทีก็มีกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะ
ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพื่อนกันอะนะใช่ค่ะ
ไปดูที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์จังหวัดเชียงรายกันหน่อย
นักเรียนและครูจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนนะคะ
ก็มาร่วมประกอบพิธีอธิษฐานจิตสวดมนต์ภาวนา
ขอให้เพื่อนและกลุ่มนักเตะเยาวชน
รวมทั้งโค้ชทีมหมูป่าที่พลัดหลงอยู่ภายในถ้ำหลวง
ให้กลับออกมาด้วยความปลอดภัย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถตามตัวเจอ

จากที่เข้าแถวเคารพทงชาติเสร็จแล้ว
จะมีการประกอบพิธีสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ
อธิษฐานจิตเป็นประจำทุกวันค่ะ

ส่วนบางวันถ้ามีฝนตกก็ใช้หน้าห้องนี่แหละค่ะ
เป็นส่วนในการประกอบพิธีนะคะ
คือไม่ละเว้นแม้ว่าวันไหนที่จะฝนตกเลย

ใช่แล้วค่ะคือตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ใช้เสียงตามสายนี่แหละค่ะประกาศไป

เขาก็ทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนแล้ว
ทางโรงเรียนบอกว่าจะทำแบบนี้ต่อเนื่องไปทุกวัน
กว่าเจ้าหน้าที่จะพบตัวทั้งสิบสามคนเลย

ไปกันที่โรงเรียนอนุบาลลำทับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ
คณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียน
โรงเรียนอนุบาลลำทัพจำนวนกว่าแปดร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ
ร่วมกันสวดมนต์บทพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังคคุณนะครับ
และนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งจิตอธิษฐานนะครับ

ช่วยคุ้มครองนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
และโค้ชผู้ฝึกสอนรวมสิบสามชีวิตนะครับ
ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
พร้อมกับส่งแรงใจให้กับทีมในการค้นหาให้ทำภารกิจนั้น
สำเร็จลุล่วงแล้วก็ให้ทุกคนนั้นปลอดภัยครับ
จากนี้ยังมีการทำป้ายหัวใจกระดาษนะครับ
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ส่งแรงใจเป็นรูปอักษร
เรารักทั้ง สิบสาม คนนะครับ
ก็เป็นห่วงมากอยากให้ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ
เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็บอกว่า
เห็นข่าวการระดมทีมกู้ภัยเข้าช่วยเหลือทีมฟุตบอลทั้งสิบสามคน

อยากขอช่วยเป็นกำลังใจและอยากจะช่วยให้ทุกคนนั้นทำงานสำเร็จครับ
และสุดท้ายนะคะไปกันที่จังหวัดสตูนค่ะ
นักเรียนมุสลิมชายหญิงโรงเรียนท่าแพรพดุงวิทย์นะคะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังอยู่ในอำเภอท่าแพรเลย
พร้อมด้วยผู้นำศาสนามัศยิตต่างในอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูนค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะคะรวมกว่าห้าร้อยคน
พร้อมใจกันร่วมละหมาดฮายัด
ขอดูอาให้กับนักฟุตบอลทีมหมูป่าที่หายไปในถ้ำ
พร้อมโค้ชรวมสิบสามคน
พร้อมกับให้กำลังใจทีมค้นหาขอให้เจอตัวน้อง
โดยเร็วด้วยนะคะนายศิรวุฒิยูนุ้ย
ผอโรงเรียนท่าแพรพดุงวิทยานะคะบอกว่า
ขออภัยค่ะพอโรงเรียนท่าแพรพดุงวิทย์นะคะ
บอกว่าทั้งครูและนักเรียนรวมทั้งชาวบ้านที่ทราบข่าว
ตกใจค่ะตกใจมากแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกัน
จึงอยากส่งกำลังใจไปให้การละหมาดฮายัดของชาวมุสลิมนะคะ
ก็ทำเพื่อขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าโปรดโดนบันดาลให้ทีมค้นหา
ค้นพบตัวน้องในเร็ววันแล้วก็ขอให้ทั้งสิบสามคนนั้นปลอดภัยค่ะ
นี่แหละครับคือกำลังใจนะจากน้องนักเรียนโอ้โหแล้วก็ทุกคน
ทั่วประเทศไทยจริง ใช่จริงยังมีอีกหลายโรงเรียนหรือว่าหลายหน่วยงานที่ส่งใจไปแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเราก็หยิบยกกันมาบางพื้นที่เชื่อว่าทุกคนตอนนี้หัวใจดวงเดียวกันส่งไปที่ถ้ำหลวงเชียงรายแล้วค่ะ